องค์หญิงสามมักจะสนิทสนมกับพระแซ่หวงรูปหนึ่ง
ซิ่วเอ๋อเจ้าทำได้ดีมาก
น่ะ เป็นยังไงบ้าง

เมื่อกี้ที่เจ้าพูดเป็นความจริงหรือไม่
เจ้าแม่กวนอิม เสาร์อาทิตย์นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง